พูดถึงเรื่องของนักกีฬาก็ต้องย้อนกลับไปวันนี้
ก็ได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนที่จะลงสนามเพียงไม่นานนะคะ
เขาจะไปชิงแชมป์เอเชียสองพันสิบหกเป็นนัดแรก
ก็ต้องลงสนามทำหน้าที่เพื่อชาติ

ถึงเวลาที่ท่านนะครับพักแล้วก็พวกเราที่อยู่ตรงนี้
ต้องตอบแทนประเทศนะครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ประเทศบาเรน
มีภารกิจลงสนามนัดแรกของศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ด้วยการพบทีมชาติเกาหลีใต้

ข่าวร้ายมาเยือนทัพนักเตะและทีมสตาร์ฟโค้ช
เมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเสด็จสวรรคต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสมือนศูนย์เสียหลักที่มั่นคง
และกำลังใจที่สำคัญ

ในช่วงเวลาที่เราจะลงทำงานแข่งขันพอดี
มันความรู้สึกตอนแรกเนี่ยที่ได้ยินข่าวเนี่ย

เราเข้าใจคนไทยทั้งประเทศ
ความโศกเศร้านะฮะแล้วก็ความเสียใจที่เราได้เสียพระองค์ท่านไปนะฮะแล้วก็
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเราอยู่ในช่วงแข่งขัน
เราไม่สามารถที่จะหยุดดำเนินการแข่งขันได้

ในห้องแต่งตัวเนี่ยผมก็มาเล่าให้นักฟุตบอลฟัง
ว่าพระองค์ท่านได้จากเราไปแล้วนะครับแล้วก็
พูดคำหนึ่งว่าท่านเสียสละทำงานหนักมาก
เพื่อคนไทยทั้งประเทศมาเยอะแล้ว
ท่านได้พักแล้วแล้วก็บอกน้องๆว่า
เราต้องสู้เพื่อท่านได้ทรงทอดพระเนธอยู่
ลงสนามในวินาทีที่ชาวไทยทั้งชาติ

รวมถึงบุคลากรณประเทศบาเรนในวันนั้น
ต่างก็รู้สึกเศร้าโศกไม่แพ้กัน

เพื่อเป็นของขวัญให้กับในหลวงราชการที่เก้า

กลับไป แสดงความอาลัยนะฮะ

พระองค์ท่านอยากเห็นคนไทย

ท่านทรงทอดพระเนตรแล้วให้กำลังใจ

โอเคถ้าเราออกมาเราต้องต่อสู้เพื่อคนไทย

ที่จะชดเชยในความรู้สึกที่อยู่ในเศร้าโศกเสียใจ
เราถามกับตัวแทนสมาคมว่า

เราต้องทำหน้าที่ทุกคนต้องทำหน้าที่ก่อน
แม้การแข่งขันในนัดแรกของทัพช้างศึก
จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม
ก่อนที่เกมในนัดที่สามในรอบแบ่งกลุ่ม

ใส่ทีมชาติบาเรนได้จากสิทธิโชคพาโส

ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจไม่รู้ลืม
ท่ามกลางแฟนฟุตบอลร่วม หนึ่งหมื่น ชีวิต
สนามกีฬาแห่งชาติบาเรน
ประตูที่ไม่ได้เป็นผลการชัยชนะ แต่สิ่งที่ เด็กๆก็คือระลึกถึงท่าน นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้องๆชุดเนี้ย หัวใจคือคนไทยนะครับ ทุกอย่างที่เราทำคือเพื่อคนไทยทั้งนั้น สุดท้ายทัพนักเตะชุด ยู สิบเก้า ต้องยุติเส้นทางไว้เพียงรอบแรกด้วยการพ่ายแพ้ สาม เกมรวด
แต่บุคลากรทุกคนของทีมชุดนี้ยังคงภาคภูมิใจ
แม้ผลงานในสนามจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ทุกชีวิตก็ได้ถวายหัวใจสู้เพื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของปวงชนชาวไทย
ที่ยังคงทอดพระเนธจากสวงสวรรค์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน